เพราะว่าคุณยายท่านหนึ่งแทบเป็นลมเลย
หลานรับหมายสารมาที่หมายสารมาถึงบ้าน

เรื่องเดิมที่เราเคยได้ยินข่าวมาก่อน

ก็คือการเรียกเบี้ยคนชะลาคืน
คุณยายท่านนี้จะถูกเรียกเบี้ยคนชะลาคืน

คุณยายบอกโอ้โหพอฟังแบบนั้นอ่อนแรงเลย
มือไม้สั่นเลยหมดปัญญาเลย

จะมีปัญญาที่ไหนไปขึ้นศาลได้

รับทราบเรื่องนี้ก็เดินทางไปนะฮะที่บ้านของคุณยายนะครับ
เพราะว่าคุณยายท่านนี้ก็คือคุณยายบุญเลิศ
เกยดอนอายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับ
ท่านถูกองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ด
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำหรือว่าอบตเสม็ดเนี่ย
ฟ้องเรียกเอาเงินเบี้ยคนชะลาคืน
จำนวน แปดหมื่นหกร้อย บาทนะครับ

มีข่าวแบบนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโต

เพื่อช่วยเหลือคุณตาคุณยายผู้เท่าผู้แก่
ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ก็หลังจากได้รับหมายสารแล้วนะครับ

หมายสารนี้หลานของคุณยาย

โดยนางนิดแก้วศรีใสนายกอบต.
เป็นผู้ฟ้องให้คืนเงิน
เบี้ยคนชราจำนวน

ยายตัวสั่นมือไม้อ่อนดูสิ

ก็คอยฟังอยู่ว่าทางนี้เขาจะว่ายังไง

มีคนมาส่งหนังสือมาส่งหมายถึงบ้าน

พอฟังแล้วแล้วเป็นการปรากฏว่า
เป็นหมายสารที่อบตฟ้องเรียกเอาเงินคืน

ของยายเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนหรือว่าอศ.
และเสียชีวิตในหน้าที่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ยายกับสามีก็รับเงินสวัสดิการคนละเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนมาโดยตลอดเลยนะฮะ
และทางการก็ปรับขึ้นไปเรื่อยจนล่าสุดได้รับเงินสวัสดิการ
กรณีที่ลูกชายเสียชีวิตเดือนละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
รวมถึงมีเบี้ยคนชราที่ได้รับมาด้วยนะครับ
อันนี้ก็ยอมรับว่ารับมาด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ตัวคุณยายบอกว่าไม่รู้ไงคุณ
ไม่รู้ระเบียบไม่รู้หลักการอะไรหรอกนะฮะ
แล้วตอนนี้ยายเองก็ทั้งแก่เท่าแล้วทั้งป่วยหลายโรคแล้ว
คงไม่มีปัญญาจะไปขึ้นศาลครับ
ลาวเนาะ ไม่ค่อยขึ้นโรงขึ้นศาล บ้านผู้ใหญ่บ้านท่านก็ยังบ่
ยายก็หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะฮะ
ขณะที่ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลเสม็ดนะครับ
ผู้ใหญ่คำเปียงขจีฟ้านะครับ

บอกว่าหลังรับทราบเรื่องก็เอาหลักฐานไปยื่นให้อบตเขาช่วยเหลือ
แต่อบตเขาแจ้งกลับมาว่าเรื่องถึงศาลแล้ว
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
เขาบอกว่าถ้ามันถึงศาลแล้วนะครับก็อาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
แล้วก็ขอความเมตตาจากศาลแล้วก็เรื่องของหลักการและวิธีการ

ส่วนทางด้านลูกชายอีกคนหนึ่งของคุณยายนะครับ
ก็คือร้อยเอกสมศักดิ์เกยดอนอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ลูกชายบอกว่าสงสารคุณแม่ที่ต้องมารับรู้เรื่องแบบนี้
ไม่สบายใจเพราะคุณแม่ก็แก่แล้ว
ไม่อยากให้มีอะไรไปกวนใจท่านนะครับ

บอกว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ชะลอ
เรื่องการเรียกเก็บเงินเบี้ยคนชะลาคืนออกไปก่อน
และแจ้งให้คนชะลาทั่วประเทศสบายใจได้
แต่ทีนี้แม่มันกลับมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ของเขา
ส่วนตัวเขาคิดว่ามันเป็นการฝ่าฝืน
คำสั่งของนายยกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับ
เจ้าที่ควรจะตรวจสอบ นะให้ดีว่าเรื่องนี้นะมันใครมีสิทธิ์ได้บ้างใครไม่มีสิทธิ์ได้บ้างควรจะให้ความกระจ่างแก่ประชาชนให้ชัดเจนมากกว่านี้
ซึ่งผู้สูงอายุนี่เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เข้าใจกฎ
หมายด้วยซ้ำเขาเข้าไม่ถึงกฎหมายด้วยซ้ำไป นะครับตั้งสิบปีผ่านไปแล้วเนี่ยเพิ่งเข้ามาเรื่องเพิ่งแจ้งเข้ามานะครับผมว่า มันเป็นแล้วมาเรียกเงินคืนกับแม่
ซึ่งอายุมากแล้วเนี่ยถึงแปดหมื่นหกร้อยบาทนะครับมันเป็นเงินที่มากนะครับสำหรับแม่นะครับ เนี่ยชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่นะไม่เคยเป็นจำเลย

ต้องช่วยเหลือคุณยายนะนะครับ